บนท้องถนนค่ะภาพที่จะให้ดูเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถผู้เสียหาย
เป็นรถกระบะนะคะผู้เสียหายเขาเป็นรับเหมาก่อสร้าง
เขาบอกว่ามีรถส่งของของบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็รถใหญ่เหมือนกันมาปาดหน้าเขา
ไม่ได้ปาดอย่างเดียวปาดเสร็จลงจากรถ
เดินมาที่ทางฝั่งคนขับของรถผู้เสียหาย
มาด่าเขามาต่อยเขามาเตะข้างรถเขาแล้วขู่เขาด้วย

แต่ต้นคลิปตรงนี้ค่ะหลายคนเห็นคลิปแล้วบอกว่า

ต้นคลิปเหมือนแซงรถส่งของใช่ไหมคะ

คือภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายชื่อว่านายนัทธพงศ์สุขศรี
อายุสี่สิบสามเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถววัดลาดประดุก
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ทุ่มกว่าสิบมีนาคมนะคะ
ผู้เสียหายคุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์

เขากับภรรยากำลังขับรถกลับบ้าน

ขับรถตามหลังรถส่งของค่ะ
แต่เขาบอกว่าไฟท้ายรถส่งของอะมันเป็นสีน้ำเงิน มันเป็นสีน้ำเงินมัน อ่าดูสิเนี่ยเห็นไหม
ผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นสีน้ำเงินแสบตาขนาดนี้ เขายอมรับนะคะว่าแซงก่อน ผู้เสียหายบอกแซงไปก่อนเพราะว่าโอ้โห อ่า ครับ

และยอมรับด้วยว่าแซงเส้นทึบนะ
แซงไปก่อนค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยวัดลาดประดุก
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ารถส่งของไม่พอใจ
คนขับรถส่งของขับตาม
ตะโกนด่าแล้วก็ปาดหน้า
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ผู้เสียหายบอกว่าไอ้จังหวะที่คนขับรถส่งของเดินมาข้างเขา
ทางฝั่งคนขับมันไม่เห็นภาพเนอะ
แต่เขาโดนต่อยเลยนะ
ต่อยเขาที่หัวไหล่ด้านขวา
และโดนถีบรถอะกระโดดถีบรถแบบซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ
ท้าทายว่ามาลงมาให้มาต่อยกันอะ
พอมาข้างรถแบบนี้มันมองไม่เห็นภาพแล้ว

บอกเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกน้องหยิบปืนออกมา

ขับรถหนีไปจอดรถหยุดดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถ
แต่คนขับรถส่งของยังตามมาหาเรื่อง
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็มีมีดหยิบมีดขึ้นมาป้องกันตัว
คู่กรณีก็เลยขับรถหนีไป ถ้าถ้าวันนั้นผมไม่ถือมีดลงไปเนี่ย ผมคิดว่าเขาอะต้องเข้ามาทำร้ายผมแน่นอนครับ
ครับ นะฮะคือคือผมก็ถือมีดเพื่อเพื่อไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ตัวผม
มันก็คือมันก็ได้ผลนะครับที่ว่าเขาหยุด

ผมก็ไม่มีเจตนาที่จะวิ่งไล่ฟันเขา
อ่าฮะผมก็ดูร่องรอยที่เขาทำไว้ที่เขาเตะท้ายรถผมเนี่ย

บอกว่า ก็เลยตัดสินใจขึ้นรถ แล้วก็มาดูกล้องแล้วก็ตัดสินใจเข้าแจ้งความ

คุณผู้ชมลองฟังต่อนะคะเพราะว่าผู้เสียหายบอกว่า
โทรศัพท์ไปร้องเรียนบริษัทขนส่งต้นสังกัดของคู่กรณี
ต้นสังกัดบอกว่าออกใบเตือนแล้ว
ลงโทษผู้ก่อเหตุและคาดโทษเอาไว้แล้ว
งั้นมาประชุมกันประชุมสายโทรศัพท์ต่อสายให้คุยกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุขอโทษบอกว่าทำลงไปเพราะอารมณ์เสียทะเลาะกับเมีย

ทะเลาะกับเมียอารมณ์เสียมากเลยยอมรับผิดทุกอย่าง
ผู้เสียหายบอกว่าก็อยากจะให้อภัยนะไม่อยากจะดำเนินคดีอะไร
ตัวเองก็มีลูกเล็กต้องดูแลสมาชิกในครอบครัว
ก็เลยคุยกันว่าเออแล้วทำไมตอนทำไม่คิดล่ะอะไรแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคู่กรณีก็ได้แต่ขอโทษอย่างเดียว
เขาเลยสงสัยว่าอ้าวขอโทษอย่างเดียวแล้วจบเรื่องเลยเหรอ
แล้วเรื่องนี้มันจะแค่จบจบตรงคำขอโทษแค่นั้นเลยเหรอ
ตอนทำคุณไม่คิดแต่พอถึงเวลาเกิดเรื่องแล้ว
คุณได้แค่คำว่าขอโทษเพราะคุณกลัวต้องออกจากงาน
แล้วถ้าทางเรามีการบาดเจ็บหรือสูญเสียขึ้นมา

รับผิดชอบยังไงคะคือตอนทำคุณไม่คิด
คือคุณห้าวมากเลยที่คุณขับมาปาดหน้าวิ่งลงมาเนี่ย
ถามว่าลูกมาด้วยคงจะช็อกไปแล้วล่ะพี่อะ
คุณได้รับผิดทางทางวินัยของทางบริษัท

แล้วถ้าเมื่อคืนเกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียขึ้นมา
ก็แค่ขอโทษ แล้วสิ่งที่ทดแทนคืออะไร

ตอนแรกก็เหมือนกับว่าทางฝ่ายผู้เสียหายก็จะ
อะ ยอมก็ได้อ่อนลง

แต่ ทางบริษัทต้นสังกัด

กะว่าจะยอมยอมเออไม่เป็นไรอะไรแบบนี้

ทางบริษัทต้นสังกัดของคู่กรณีบอกว่า
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เขาก็ขอโทษแล้วไงจบได้ไหม
ก็ทางฝั่งผู้เสียหายก็มีมีดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ

ผมก็เลยเป็นเป็นที่มาของ คุณแมวตานิดนึงทางทางแฟนคุณอะก็ถือมีดลงไป คุณก็ถือมีด ก็ทาง แล้วไงคะ เพราะคุณทำร้ายร่างกายไม่ไม่ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วอย่าไปคุย ครูพี่อะถามหน่อยดิ
ที่โรงพักดีกว่า เออถ้าเกิดว่าคุณจะมาอ้างว่า
เราถือมีดลงไปแล้วไงคะให้เราวิ่งลงไปให้เขากระทืบเหรอคะพี่อะ ฮะหนูก็มาด้วยในรถเนี่ย
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นยังไงอ๋อให้กระทืบผัวให้ตายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีอะไรไปป้องกันตัว ถ้าพี่ตัดสินหนูด้วยการที่ว่าหนูแฟนหนูถือมีดลงไป ไม่เป็นไร คุยกัน
สพบางบัวทองนะคะก็เรียกมาไกล่เกลี่ยนะคะแต่คู่กรณีก็ไม่ได้มา
ก็ทางผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีอีกเลย
แล้วเขาก็ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยต้องรักษาตัว
แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาตามเรื่องทางคดีต่อนะคะ
เขาก็เลยฝากไปทางบริษัทต้นสังกัดบริษัทขนส่งเนี่ยค่ะของรถคันนี้ เรื่องของไฟเฟยรถอะดูให้มันถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็ดูหน่อยพนักงานขับรถอย่าให้ใจร้อนหัวร้อนแบบนี้นะคะ
คือถ้าผมไปเจอคันนี้เนี่ยผมก็ขับหนีผมก็ไม่ขับตามหรอก
คือดูโอ้โหไฟมันสะท้อนมันแสบตาไปหมดอะ ใครจะไปขับตามรถคุณ แสบตาเขาอะค่ะ
นะคะก็ฝากดูนิดนึง เดี๋ยวกลับมา ครับ